ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่เคยห่างหายไปจากท้องถนนเลยเรื่องของอุบัติเหตุคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ที่จันทบุรีมีเหตุการณ์รถยนต์ชนกันสามคันรวดนะคะเกิดอุบัติเหตุนี้
ต้นตอมาจากรถคันหนึ่งเนี่ยขับขับอยู่แล้วเปลี่ยนเลนกระทันหัน อืม
อีกคันนึงก็เลยชนส่วนอีกคันนึงเข้ามาในเหตุการณ์แล้วเขาเห็นรถชนข้างหน้า
หักหลบกระทันหันเช่นเดียวกันไปชนเสาไฟฟ้าก็เป็นอุบัติเหตุซ้อนอุบัติเหตุ ค่ะ โอ้โห
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปพร้อมพร้อมกันนะคะเนี่ยมาแล้วค่ะ
เขาเห็นแล้วว่ารถคันหน้าเกิดอุบัติเหตุเขาหลบ หักหลบ แล้วไปจบที่เสาไฟฟ้าค่ะ นี่ค่ะ ฮะ
นั่นไงนั่นไง เข้าบ้านใครไหมน่ะ นี่ค่ะ บ้านใครก็ไม่รู้นะคะ

มิตรสายสามตรงนี้เป็นจุดยูเทิร์นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บห้ารายด้วยกันนะคะ
สาหัสเนี่ยหนึ่งคนเป็นผู้หญิงคนที่ขับรถคันนี้ค่ะ
ก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลส่วนอีกสี่รายก็ถลอกฟกช้ำ
มาจากรถกระบะคันสีน้ำเงินนะคะ
แต่ว่าขับมาเปลี่ยนเลนกระทันหันจะยูเทิร์น
รถคันนี้ค่ะขับตามหลังมาในเลนขวาเร็วเบรกไม่ทัน
ก็เลยชนท้ายอย่างจังเลยค่ะแล้วก็กระเด็นข้ามฝั่งไปคว่ำแบบนี้ค่ะ
ส่วนคันสีขาวรถตำรวจขับตามมาเห็นอุบัติเหตุหักหลบออกข้างทาง
ก็เสียหลักพุ่งไปชนบ้านเรือนประชาชน

เป็นคนขับรถตำรวจสพเกาะช้างจังหวัดตราด
บอกขับมาจากเกาะช้างจะไปราชการ
ถึงจุดนี้เห็นด้านหน้าเกิดอุบัติเหตุกระชั้น

แล้วก็ไปชนทรัพย์สินราชการไปชนบ้านเรือนด้วย
แต่บอกว่าโชคดีนะที่แขวนพระ
พระดีก็เลยไม่ไปชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
ท่านเชื่อแบบนั้นโชว์พระเราด้วยค่ะ
หลวงพ่อโตเหรอครับ โอ้หลวงพ่อโตรุ่นรุ่นอะไรพี่
ผมตามหลังรถที่ชนกันมาใน
หลบแล้วเข้ามาจนมาจนประตูบ้านของชาวบ้านครับ

เนี่ย เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยแขวนพระอะไรพี่
ของผม นะ โตพรหมรังสีครับ
หลวงพ่อโตเหรอ โอ้หลวงพ่อโตรุ่นรุ่นอะไรพี่ ครับ
อันนี้รุ่นไหนรุ่นผมก็จำไม่ได้ว่ารุ่นไหนครับ
ท่านแขวนหลวงพ่อโตท่านเชื่อว่าพระนี่แหละ
ที่ช่วยเห็นเสาไฟฟ้าอยู่ข้างหลังไหม
เฉียดไปนิดเดียวเองรถอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ
ชนเข้ากับบ้านคนเฉียดไปนิดเดียวเองนะคะ
ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดสามทุ่มครึ่งเมื่อคืน

รถคันนี้พุ่งชนแท่งแบรีเออร์
ที่วางกั้นแนวก่อสร้างสะพานสองพี่น้องค่ะ
ชนแล้วเหินขึ้นไปค้างอยู่บนเสาต่อหม้อสะพาน

มันเหินอยู่ข้างบนเสาต่อหม้อค่ะ
หวาดเสียวเลยทีเดียวแล้วคนขับก็ติดอยู่ในรถเนี่ยค่ะ
บาดเจ็บอยู่เจ็บด้วยจุกแน่นหน้าอกนะคะ
ก็ต้องไปช่วยนำตัวออกมาจากรถคันนี้นะคะ
เขาเล่าบอกว่าขับออกจากร้านอาหาร
ซึ่งอยู่ก่อนถึงตรงนี้หนึ่งกิโลจะกลับบ้าน
พอถึงจุดเกิดเหตุเห็นแนวเบรีเออร์กั้นทาง
แล้วตกใจไงคะที่มีรถโผล่มาสวนทางมาจากทางเบี่ยง
ก็แตะเบรกหยุดรถแต่ว่ารถเสียหลัก
แล้วพุ่งชนบารีเออร์แล้วเหินขึ้นไปค้างอยู่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะตกใจกลัวว่ารถจะตกลงไปเพราะมันมันอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยตกลงไปก็เจ็บหนักกว่าเดิมนะคะ
แต่โชคดีค่ะเจ้าหน้าที่ก่อสร้างสะพานเขามาช่วยได้ทันนะคะ
คือพอไปดูในที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบว่ามีป้ายเตือนการก่อสร้าง
มีไฟสัญญาณเตือนแล้วก็ตั้งแบรีเออร์ปิดการจราจรโดยเด็ดขาด
เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการก่อสร้างขยายสะพาน
ตอนที่นักข่าวไปเนี่ยนะคะเขาบอกอยู่ระหว่างเอารถหกล้อสไลด์เข้า
กู้รถยนต์คันนี้ออกมาตอนนี้ก็คาดว่าจะน่าจะเข้าอู่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะเชิญตัวคนขับรถคนนี้มาสอบปากคำก่อน
เพื่อที่จะดำเนินการ ตาม กฎหมายต่อ ไปค่ะ ค่ะ มาจากสวนในงามค่ะไปกิน